มาเริ่มต้นกันที่กระแสข่าวเมาส์ข่าวลืออักษรย่อมาอีกแล้วจ้า
เขามีการเมาส์กันออกมานะคะว่านักแสดงหนุ่มอักษรย่อนอนหนูเรื่องเยอะเลือกรับงาน
หลายคนคาดเดากันไปต่างนานานะคะ
ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายนั้นก็คือน้องนายนพัฒน์ของเรานี่แหละลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่หมูพิมพกา
กำลังฮอตนอนหนูต้นก็เลยคิดถึงนาย
ก็กำลังฮอตขึ้นหิ้งเลยนะคะโลดแล่นอยู่ในวงการมาได้ไม่เท่าไหร่
ก็ต้องมานั่งตอบคำถามด้านลบซะแล้ว
สำหรับน้องนายนพัฒน์ลูกชายสุดหล่อของคุณแม่หมูพิมพกาล่า
สุดนะคะถูกจับตามองว่าเป็นนักแสดงหนุ่มอักษรย่อนอหนู
เรื่องเยอะเลือกรับเฉพาะงานที่ถูกใจเท่านั้น
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองนะคะ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัว
วางแผนเรื่องการรับงานให้เป็นอย่างดี
ส่วนตัวแล้วยอมรับนะคะว่าจำเป็นจะต้องปฏิเสธบางงานไป
เพราะว่าต้องแบ่งเวลาให้กับการเรียนเป็นหลัก

ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยอยู่นะจ๊ะ
ซึ่งถ้าหากจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิด

ก่อนจะยืนยันว่าตัวเองเต็มที่กับทุกงานที่ได้รับมอบหมาย
และไม่เคยเกี่ยงหรือเรื่องเยอะเลยล่ะค่ะ

เวลาเราตกลงงานอะไรหรือว่าก่อนจะไปเริ่มงานอะไร

ผมกับแม่ก็ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีปัญหานะครับผม

แต่บางครั้งมันเป็น สิ่งที่ผมไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จริง
เพราะว่ามหาลัยผมค่อนข้างซีเรียสมากเรื่องขาดเรียน
ตัวผมนะครับเวลารับงานอะไรแล้วผมยินดีทำตลอดครับผม

แล้วก็เวลารับงานแล้วผมทำเต็มที่ตลอดครับ